ตั๊กกะแตนชนระดาค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งสวยทั้งปัง
ทั้งดังขนาดนี้ มันยังมีเรื่องนะคะให้มัน รำคาญใจคุณผู้ชมเขาเมาส์เขามอยมาแล้วที่มีคนแซวไม่เลิกเลย เรื่องแฟนเก่าเอาบอกตรงๆ เออเริ่มจากที่มี ค่ะ อืม เออ อืม
ประเด็นแรกเลยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ในธรรมนอง
แฟนคลับท่านเนี้ยยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าตั๊กกะแตนด่าแสดงว่ารับความจริงไม่ได้
เอ้าดักไว้ด้วย ดักด้วย

ถ้าคอมเมนต์ด้านลบขนาดนี้อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับ

งานนี้ตั๊กกะแตนค่ะสวนกลับแบบซอบเลย

มันหมดยุคบูลลี่กันเรื่องหน้าตารูปร่างกันแล้วนะจ๊ะ

หันมาใส่ใจแล้วก็ถนอมน้ำใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่า

สวยความสวยอยู่ในตัวความไม่สวยอยู่ในตัว

แต่ก็เข้าใจแล้วก็เคารพความคิดของทุกคน
แต่ว่าแตนก็อยากจะบอกว่า

มันไม่ยั่งยืนเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็เหี่ยวเหี่ยว
ไปเออฉะนั้นเนี่ยนานาจิตตังแล้วแต่
แต่ว่าคนเราสิ่งที่เราเลือกได้ก็คือ
นอมน้ำใจรักษากันไว้นะคะทุกคน

ก็จบไปคุณผู้ชมค่ะทุกวันก่อนออกจากบ้าน

อีกประเด็นที่ตั๊กกะแตนนะคะเพิ่งโพสต์ไปสด
ร้อนเลยคือเรื่องที่เธอเนี่ยเก็บไว้นานมากเลย

ตลอดตลอดเลยประมาณว่า

ตั้งนานแล้วนะ เรื่องมันนมนานมากแล้วนะคะ

คว้าไมค์หมับเลยค่ะระบายความอัดอั้นตันใจบนเวที
พร้อมประกาศชัดเลยนะคะว่ามันยุติธรรมกับการที่ผู้หญิงคนนึงอะ
ซื่อสัตว์กับความรักมันต้องโดนย่ำยีไม่จบไม่สิ้น
แล้วก็วอนทุกคนเลยนะเลิกพูดถึงเรื่องนี้ได้แล้ว
ไปไกลมากแล้วส่วนเขาจะเป็นยังไงนั่นก็แล้วแต่ ทั้งความสวยทั้ง หมายถึงความสวยเนาะไปไกลมากเลย ความรวยจิตใจ หลายอย่างทุกอย่าง everything ค่ะไปไกลแล้ว เห็นไหม everything ฉันไปไกลมากแล้วทั้งความคิดทั้งความสวยทั้งความรวยธุรกิจส่วนตัวทั้งงานเพลงของดิฉันฉันไปไกลมากแล้วอย่าให้ move on นิดนึงลองมีแฟนใหม่
ดูสิเขาจะได้พูดถึงแฟนใหม่เลิกพูดถึงแฟนเก่าเอ้ยคุณก็พูดประเด็นไปเขายังไม่เปิดตัวหรือเปล่า แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่มี